ดีก็เกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะช่วงนี้ ยี่สิบเก้า ปีหมาดๆเลยค่ะ
สำหรับสาวสวยคนนี้เบลล่ารานีนั่นเองค่ะ

แล้วก็เห็นว่าปีนี้นะคะเบลล่าจะขอชวนแฟนค่ะ
แฟนคลับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติรวมแล้วห้าร้อยชีวิตเลย
บอกว่าเอามาสร้างความทรงจำดีกัน
บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะอบอุ่นอบอุ่นสนุกสนานด้วย
รวมไปถึงอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากกับวันเกิดของเบลล่า

ซึ่งเบลล่าจะเขินอายขนาดไหนกับเรื่องนี้
รวมไปถึงที่ได้รับฉายาในปีนี้นารีปีทอง

ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ

แล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงกันด้วยนะคะ
คืออันนี้ก็คือเป็นที่สุดของชีวิตแล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก

เป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจใช่ไหมครับ เออ ค่ะ

ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคำอวยพรค่ะ

ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีค่ะ
ยิ่งแบบว่าถ้าได้คุยกันเองอย่างนี้

แต่ว่าเรื่องของแบบเหมือนการให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้

ที่สุดค่ะ
ว่าต้องเปิดตัวเป็นแฟนกันไปแล้วละหอม

แล้วก็เป็นนารีปีทองทุกปีเลยนะคะ